คุณผู้ชมคะเบรกนี้จะบอกว่าอายุนั้นเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะคะดูตัวอย่างป้าจิสิ
เขาบอกเลยว่านี่หรือคนเจ็ดสิบปีไปดูกันเลยจ้าคุณผู้ชมล่าสุด
ปกติเนี่ยอยู่แต่ตามกองละครเท่านั้นค่ะ
ได้เจอตัวป้าจีทั้งทีนะก็เลยขอพูดคุย
ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องสุขภาพของป้าจินะคะ
ซึ่งเรื่องงานละครป้าจี้ตอนนี้เจ็ดสิบปีแล้วนะจ๊ะ
ก็ยังเล่นละครได้แบบจัดเต็มเลยค่ะ
กี่บทกี่บทมาจ้ะฉันฟาดเรียบ
ใครที่เคยดูผลงานป้าจี๊จะรู้ดีนะคะ
ว่าอินเนอร์แต่ละครั้งไม่มีที่ติเลย
เป็นที่รู้กันไปทั่ววงการเลยแหละ
แล้วก็ใครนะที่กลัวว่าป้าจี๊จะโบกมือลาบ๊ายบายนะคะ
ลาจอไปใช้ชีวิตบ้านสวนแบบเต็มตัว

ยังอยากทำงานที่รักอยู่นั่นเองนะคะ

เรื่องงานก็ยังมีบางคนเนี่ยก็ไม่รู้เอ้ายังเล่นละครอยู่เหรอ

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็กำลังเปิดกล้อง
โอ้โห สองเรื่องที่แสดงปิดกล้องไปแล้วเรื่องนึงเนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่ใช้พลังเยอะมาก
อีกเรื่องหนึ่งก็อ่านบทอยู่ก็พลังเยอะมาก
เวลาที่กำลัง อะไรอะ ซ้อม ก็เต็มที่
จนผู้กำกับมาบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องเต็มที่
บอกไม่ได้เคยเล่นแต่เต็มที่

คนเล่นกับเราก็จะได้รู้ด้วยเนาะว่าเราเล่นยังไง
ก็ทำให้วันเวลาเป็นวันเวลาที่มีคุณค่ามีประโยชน์
ค่ะถ้าเผื่อสมมุติว่าไม่ได้เล่นเนี่ย
น่าห่วงมากกว่านะคะเดี๋ยวอดตายค่ะ
แล้วก็ตัวลงยังแสดงละครอยู่นะคะ